แซนไปหรือยังล่ะที่เขารอกันตั้งแต่เมื่อวาน
คนอื่นให้ปากคำเพิ่มเติมไปหมดแล้วแซนไปหรือยัง
วันนี้นะครับคุณสิริวัณรักษัตริย์นะครับ
รอสังเกตการณ์อยู่ที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวน
ตำรวจภูทรภาคหนึ่งนะครับติดตามการการรายงานสดจากเธอได้เลยครับ
เชิญครับคุณศิริวัลฮะ ค่ะคุณณัฐพงศ์คุณวรพรค่ะการแถลงข่าวของตำรวจวันนี้ก็ถือว่ามีความคืบหน้าแล้วก็ตอบข้อซักถามของสื่อมวลชนในหลายประเด็นที่สงสัยกันมาหลายวันนะคะแต่ว่าบรรยากาศที่หน้ากองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่งณตอนนี้นะคะก็ยังมีสื่อมวลชนบางส่วนเกาะติดบรรยากาศอยู่ที่บริเวณด้านหน้า
ตอนนี้นะคะสื่อหลายสำนักก็ยังคงเกาะติดบรรยากาศอยู่ที่บริเวณด้านหน้ากองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะคะหลังจากที่เมื่อวานนี้ได้มีการเรียกพยานปากสำคัญทั้งสี่คนนะคะ
ก็คือนายปอนายโรเบิร์ตกระติกแล้วก็นายจ๊อปนะคะ
เข้ามาสอบปากคำเพิ่มเติมแต่ว่าขาดเพียงนายแซนวิสาพัฒน์นะคะ
ที่ยังไม่มาให้ปากคำเพิ่มเติมค่ะซึ่งวันนี้ตำรวจก็แถลงเพิ่มเติมนะคะว่า
ยืนยันว่านายแซมวิสาพัฒน์เนี่ยยังไม่ได้แจ้งมาแจ้งมาที่พนักงานสอบสวนนะคะว่า
จะเข้ามาสอบปากคำเพิ่มเติมซึ่งตำรวจบอกว่าหากวันนี้เนี่ย
ยังมียังไม่มีการปรากฏตัวของแซนก็จะออกหมายเรียกเพื่อที่จะให้มาสอบปากคำค่ะ
เพราะว่าแซนเนี่ยถือมีส่วนสำคัญในการที่จะคลี่คลายปัญหานี้นะคะเพราะว่าพยานทั้งสี่คนได้สอบปากคำไปแล้วค่ะ
ขณะที่วันนี้นะคะพลตำรวจตรียิ่งยศโฆษก ทีมโฆษกของคดีแตงโมนะคะ
ก็ได้เปิดเผยแล้วก็บอกกับผู้สื่อข่าวว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะ
จะมีการแถลงข่าวและตอบข้อสักถามของสื่อมวลชนในคดีการเสียชีวิตของแตงโมทุกวันเลยค่ะ
คุณนัทพงศ์คุวรพรค่ะตั้งแต่ จะแถลงกันในเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที
ที่ห้องประชุมอมรวิวัฒน์กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งค่ะซึ่งสิ่งที่จะสามารถเปิดเผยได้
ก็คือเรื่องที่สังคมตั้งข้อสังเกตการดำเนินการของตำรวจแต่เรื่องของรายละเอียดคดีนั้นนะคะ
ก็ย้ำเลยนะคะว่าจะเปิดเผยไม่ได้ทั้งหมดเพราะผิดระเบียบและกฎหมาย
รวมถึงยังเน้นย้ำด้วยนะคะว่าในตอนนี้เนี่ยสังคมมีการสร้างเรื่องขึ้นมาจำนวนมากค่ะ
ทำให้เกิดความสับสนและก็บางคนก็ฉวยโอกาสเพื่อสร้างกระแสซึ่งทำให้เกิดความสับสนค่ะ
ยืนยันว่าการกระทำทุกอย่างที่มีการสร้างความสับสนในสังคมนะคะเป็นสิ่งเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย
ตำรวจก็จะเร่งติดตามและก็รีบดำเนินคดีโดยเร็วกับเรื่องเฟคนิวที่เกิดขึ้นค่ะ
ค่ะคุณนัทพงศ์คุณวราพรค่ะสื่อมวลชนก็ยังปักหลักอยู่นะคะ
แต่ว่าเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานะคะทางผู้สื่อข่าวเนี่ย
ได้สังเกตเห็นนะคะว่ามีรถหรู จำนวนหนึ่งคันนะคะ
ได้ขับเข้าไปในกองบังคับการสืบสวนสอบสวน
ตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะคะซึ่งก็ยังไม่สามารถระบุได้ชัดนะคะว่าเป็นนายแซนวิสาพัฒน์เข้าไปหรือเปล่าค่ะ
นี่คือบรรยากาศทั้งหมดที่เกิดขึ้นที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่งค่ะ ขอบคุณมากครับคุณศิริวัลฮะ